ภาพถ่ายของคุณแตงโมและเพื่อน

มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับ

และไปเชื่อมโยงกับเวลาตามรูปภาพว่า
เอ๊ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเวลาในรูปภาพหรือเปล่า
เพราะว่า ถ่ายรูปกันอย่างมีความสุข
ใช่ค่ะไฟที่สะพานพระรามแปดเนี่ยจะเปิดปิดเป็นเวลา
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวไล่เรียงดูเลยนะคะ
รูปแรกก็คือรูปนี้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ครับ
ก็นี่เป็นภาพของคุณแตงโมกับคุณกระติกถ่ายคู่กัน
รูปต่อมาก็คือรูปคุณกระติกนั่งอยู่ขอบเรือสะพานพระรามแปดเป็นฉากด้านหลัง

คุณแตงโมเป็นคนถ่ายให้
รูปสุดท้ายคุณกระติกอยู่ที่หัวเรือ
นี่ค่ะสี่ทุ่มสิบสามนาทีอีกรูปหนึ่งรูปนี้
ครับคุณแตงโมเป็นคนถ่ายให้และที่บอกว่ารูปนี้สำคัญมาก
เหมือนกับเป็นรูปสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเรื่องอะนะคะ
คนสงสัยคือสะพานพระรามแปดที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ

ทั้งทั้งที่เวลาตามภาพมันคือ

สะพานเขาเปิดไฟแบบปิดไฟเป็นเป็นเวลา
เราให้คุณพัชรวรินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสะพานพระรามแปด
ไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่ชาวเน็ตสงสัยนะคะ
โดยงานที่รับผิดชอบเรื่องของการเปิดปิดไฟบนสะพานพระรามแปด
ก็คือสำนักงานโยธากรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่บอกว่าการเปิดปิดไฟที่สะพานพระรามแปดจะแยกเป็นสองส่วน
หนึ่งคือไฟส่องสว่างริมถนนบนสะพานทั้งสองฝั่ง
และไฟบนยอดเสาของสะพาน
เป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัติค่ะ
สอง ไฟสปอร์ตไลท์ที่ส่องสายเคเบิ้ล

จะมีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพหานครกดสวิตช์เปิดหกโมงเย็น
ปิดประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
แต่เป็นลักษณะแมนวลนะคะดันขึ้นดันลงอะค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่เปิดปิดนะคะไม่ใช่อัตโนมัติ
ไฟส่องสายเคเบิ้ลไฟสีทอง

เขาจะปิดเนี่ย สามถึงสี่ทุ่ม

ใช่ค่ะอันนั้นอาจจะ อัตโนมัติเลยเป็นอัตโนมัติ
แต่บางวันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอาจจะปิดช้า
ยกเว้นมีงานที่หน่วยงานต่างขอให้เปิด
เช่นเมื่อยี่สิบหกกุมภาพันธ์ ช่วงกลางคืน ครับ
มีการจัดกิจกรรมวิ่งการกุศล
ผู้จัดทำหนังสือขอให้เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า
ของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เขาก็ดำเนินการให้
เจ้าหน้าที่คนที่ดูแลและทำหน้าที่เปิดปิดไฟยืนยันว่า
ถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ สามทุ่มปิดแล้วค่ะ อ่า
อย่างเช่นคืนนั้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ อืม สามทุ่มเขาปิดไฟแล้วค่ะ
แม่ค้าที่สะพานพระรามแปดคุณรุ่งฤดีอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าสะพานตรงนี้จะมีการเปิดไฟสปอร์ตไลท์ส่องไปที่สายเคเบิ้ลหรือว่าไฟสีทองช่วงหลังพระอาทิตย์ตก
หรือประมาณหกโมงเย็นสามทุ่มปิดแล้วจริง แม่ค้าก็ยืนยันว่าสามทุ่มปิด ครับ
ส่วนไฟถนนบนสะพานจะเปิดถึงเช้านะคะหมายความว่าเปิดถึงสว่างเลยนะ
วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ปิดไฟสามทุ่มจริงเพราะเธอเก็บร้านตอนตีหนึ่งเธอเห็น

ส่วนเรือของคุณแตงโมที่ถ่ายรูปกลางแม่น้ำเนี่ยก็น่าจะถ่ายจุดตรงข้ามกับวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร
แต่เธอยืนยันว่าสามทุ่มเขาปิดไฟแล้วอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ใช่ที่ส่องใช่ค่ะทุกดวงเขาจะปิดหมดเกี่ยวกับสีทองค่ะนอกจากคือว่ามีเทศกาล
เขาจะหันหัวมาตรงนี้เขาจะถ่ายตรงนู้น

ชาวเน็ตก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ารูปภาพที่เพื่อนๆเอามาให้ดูเอา
ออกรายการโหนกระแสหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
เวลาตรงนี้ มันใช่เวลาที่ตรงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

ปิดไฟสามทุ่มแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าปิดไฟตั้งแต่สามทุ่ม
แต่ถ้าเพื่อนบอกว่าโอ้แตงโมตกประมาณ
สี่ทุ่มกว่า นี่สามทุ่มห้าสิบหกยังถ่ายรูป ค่ะ
กันอยู่เลยเห็นไหม เอ๊ะมันสอดคล้องต้องกัน ยังมีไฟอยู่
หรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขายังไงรูปถงรูปถ่าย ค่ะ
เขาเปลี่ยนแปลงเรื่องของเวลานาทีวินาทีวันที่ได้เนี่ย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าแก้ได้นะคะแก้เวลาได้เปลี่ยนแปลง
เวลาได้อะ ใช่ใช่ใช่ ในรูปถ่ายใช่ไหม ซึ่งตำรวจบอก
ว่านำมือถือทุกคนไปหมดแล้วล่ะ รวมทั้งของคุณตัง ค่ะ
ด้วยเดี๋ยวทางปอทเขาจะไปดูว่าเออ มีการเปลี่ยนแปลง
อะไรหรือเปล่า ไทม์ไลน์ของภาพแต่ละภาพการคุยกันการ
สนทนากันตั้งแต่ต้นจนจบมันยังไงกันแน่ เพราะอย่าง ค่ะ
คุณแม่คุณแตงโมก็ยังบอกว่าเอาคลิปที่ทางเพื่อน
บอกว่านี่เห็นไหมไม่ได้มีเหตุการณ์ทะลงทะเลาะหรือ
มีอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นเลย คุณแตงโมยังเนี่ยร้อง ค่ะ
ร้องเพลงเปิดเพลงให้เพื่อนฟังอย่างมีความสุข คุณแม่บอกว่า ก็มันก่อนก่อนจะเกิดเหตุ กี่ชั่วโมงแม่ก็ไม่รู้ ใช่เพราะเงื่อนเวลามันสำคัญมากนะคะในรูปคดีอะค่ะ แต่เพื่อนๆบอกว่าเนี่ยไปไล่ถ่ายรูปกันจะนู่นสี่ทุ่มเกือบเกือบสี่ทุ่มกว่าแล้วก็ จะกลับอู่จอดเรือ
แล้วแตงโมก็ไปปัสสาวะแล้วพลัดตกไป อืม
แต่มันจะตรงกับเหตุการณ์จริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะ

พอหลายท่านติดใจเรื่องไฟก็ไปถามเจ้าหน้าที่เลย

บังเอิญเจอพี่แม่ค้าแถวนั้นด้วย
ท่านผู้ชมครับวันนี้พลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
หรือว่ารองแต้มหรืออดีตผู้การแต้มมือปราบหูดำ
ออกมาพูดถึงคดีของคุณแตงโมนะครับ

นี่ฮะลองฟังดูหน่อยนะครับ
พลตรีวิชัยเชื่อว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแตงโมน่าจะพลัดตกลงมาจากท้ายเรือจริง

เพราะดูจากสภาพเรือไม่มีจุดไหนที่คนจะสามารถตกจากเรือได้นอกจากท้ายเรือ
ส่วนจะไปนั่งปัสสาวะ หรือจะไปทำอะไรท้ายเรือแล้วตกลงไปเนี่ย
อันนี้ต้องรอการตรวจสอบการสอบสวนอย่างละเอียดของตำรวจ
แล้วต้องไปตรวจผลเรื่องคราบปัสสาวะจากบนเรือด้วย
เพราะถ้าอยู่บนเรือแล้วนั่งปัสสาวะจริงเนี่ยยังไงมันก็น่าจะมีร่องรอยติดอยู่บ้าง

แม้ว่าคนขับเรือและเพื่อนที่อยู่บนเรือ จะถูกดำเนินคดีข้อหาประมาท
แต่อย่าลืมว่าหากแตงโมไปยืนหรือไปนั่งตรงท้ายเรือจริง
ก็ถือว่า ตัวของผู้ที่ประสบเหตุ ก็มีพฤติกรรมประมาทด้วยเช่นกัน
การประมาทเนี่ยเอาละคนขับเรือประมาทแน่ทำให้เขาตกตาย แต่บางเรื่องความประมาทนั้นก็อาจจะเกิดของตัวผู้ ผู้เสียชีวิตเอง
ยกเป็นต้องไม่พูดถึงแตงโมนะ ผมถามว่าถ้าเกิดคนก็ขับเรือไปเนี่ย เขาขับไม่เขาไม่ได้มองข้างหลังหรอก
คุณไปยืนท้ายเรือ
แล้วเกิดโดนคลื่นแล้วคุณตกไป
ใช้ประมาท แสดงว่า
น้องคนที่ยืนเนี่ยก็ประมาทด้วยนะ
คนขับเรือประมาทแน่เพราะเป็นคนโดยสารยังไงก็ต้องไม่รอด

อย่างนี้คุณประมาทของคุณด้วยนะ